เรากำลังตามเรื่องของคดีชมพู่เอง

มันก็สามารถที่จะกระชับวงได้มากขึ้น
แต่ก็ยังตามจับคนร้ายไม่ได้ว่าใครที่เป็นคนฆ่าชมพู่กันแน่
ล่าสุดเขามีการนำเรื่องของศพของชมพู่ออกมาวิเคราะห์กันใหม่
นะว่าทำไมถึงมีรูในร่างของน้องชมพู่เจ็ดถึงแปดรู
ใช่ ใช่ค่ะ รูเหล่านั้นมันเกิดจากอะไร มันเกี่ยวข้องกับการตายของน้องอย่างไร
มาดูกันหน่อยเรื่องนี้ในแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์
เป็นหัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชนะครับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
นะแหมชื่อคุณหมอก็ชื่อคล้ายกับนักข่าวเรา เหมือนนักข่าวเราเลย
ย้ำอีกครั้งนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์นะฮะ
ท่านเป็นผู้ผ่าชนะสูตรศพน้องชมพู่คนแรกนะครับ

ชี้แจงในที่ประชุมของคณะกรรมธิการกฎหมายและยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของรัฐสภา
โดยหมอศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชี้แจงในที่ประชุมแบบนี้ว่า เขาได้ทำการชันสูตรศพของชมพู่ตอนบ่ายสองโมงครึ่งของวันที่สิบห้า
พฤษภาคมหลังจากพบศพหนึ่งวันนะครับชนะสูตรพลิกศพยืนยันได้ว่าสภาพศพภายนอกเนี่ย
มีร่องรอยของรอยขีดขวนอาจจะเกิดจากอะไรอะกิ่งไม้น้องเข้าป่าไปใช่ไหม
หรือมีคนพาไปแล้วก็ไปโดนกิ่งไม้ขูดขีดตามร่างกายมันกระจายเป็นกลุ่มกลุ่ม
แต่พบมากที่สุดคือที่บริเวณแผ่นหลังรองลงมาก็คือเหนือข้อเท้าซ้าย
ซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขณะที่น้องยังมีชีวิตอยู่
นะครับส่วนอวัยวะภายในมันเริ่มเน่าจนไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ ค่ะ
นะเพราะหลายวันนะครับแต่ยืนยันได้ว่าสมองกับปอดของน้องเนี่ย
ไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายมันเกิดแค่เรื่องของ
การที่มันย่อยสลายคือการเน่าอย่างเดียว
นั่นหมายความว่าไม่มีอะไรไปตีที่ศีรษะของน้อง

กระโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าวคอไม่ได้หัก
และตามร่างกายไม่มีรอยฟกช้ำ
นั่นหมายความว่าไม่ได้ถูกทำร้ายหรือว่าการทุบตีนะครับ
ขณะที่กระเพาะอาหารไม่มีอาหารลงไปเหลืออยู่เลย
มีเพียงของเหลวเพียงสิบมิลลิลิตรเท่านั้น

เพราะว่ามันจะไปค่อนข้างจะไม่ตรงกันกับที่แม่บอกว่าน้องกินไข่เจียวไปก่อน
แต่หมอบอกว่าไม่พบอาหารหลงเหลือในกระเพาะเลย
มีเพียงของเหลวนิดเดียวเท่านั้น
ที่สำคัญอวัยวะเพศไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
นั่นหมายความว่าน้องไม่ได้ถูกกระทำอะไรเลยกับเรื่องของเพศ
เพราะเยื่อพรมจารีของน้องนั้นยังอยู่ครบและสมบูรณ์ดี
ไปฟังเสียงคุณหมออีกทีหนึ่งครับ
จากการชันสูตรศพนะครับก็ผมลงช่วงเวลาตายไว้น่าจะเสียเสียชีวิตมาแล้วใน
ก่อนที่ผมจะชันสูตรนะครับวันที่สิบห้าประมาณบ่ายสองประมาณสักสองวัน
ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปก็น่าจะตกในช่วงประมาณ
วันที่สิบสาม พฤษภาประมาณบ่ายสองครึ่ง ย้อนกลับไปได้ไกลสุดก็ไม่น่าจะเกินวันที่สิบสอง พฤษภาประมาณบ่ายสองครึ่งก็คือผมประเมินไว้ประมาณสองถึงสามวันครับ เด็กหายไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาครับประมาณเก้าโมงเช้า เด็กหายวันไหนครับ
การเน่าพอสมควรครับ
เบื้องต้นก็ได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนไว้ว่า
ตรวจไปแล้วเนี่ยไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการบาดเจ็บ
ที่จะทำให้ถึงแก่ความตายได้
มีแต่ร่องรอยของการขูดขีดตามร่างกาย
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการกระทำชำเรา
ก็ได้แจ้งไปว่า ลักษณะของเด็กเนี่ยไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
โดยการร่วมเพศอย่างแน่นอนนะครับ ต้นก็ได้ อืม
แบบนี้คุณผู้ชมก็น่าจะสงสัยเหมือนกันว่า

ไม่ถูกทำร้ายไม่ถูกล่วงละเมิดทางเพศใดนะครับ
คุณหมอเองบอกว่าคือถ้าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายเนี่ย
ก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าชมพู่พัดหลงป่าเอง

ขาดอาหารขาดน้ำแล้วก็เสียชีวิตไป
แม้จุดที่พบศพน้องชมพู่จะขึ้นไปสองสามกิโลบนภูเหล็กไฟก็ตาม
คุณหมอคุณหมอเขามองอย่างนั้นจากผลการชนะสูตร
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อนำข้อมูลของคุณหมอเนี่ยไปควบรวมกัน
กับสภาพศพที่เจ้าที่ไปเจอวันแรกคุณผู้ชม
เพราะว่าแมลงวันก็เริ่มตอมหนอนเนี่ยช้อนชัยออกมาจากทั้งปากทั้งจมูกแล้วนะครับ
ที่บริเวณข้อพับแขนที่ฝั่งขวาแขนขวามีรูลักษณะเหมือนเป็นรูที่หนอนเจาะเข้าไป
ซึ่งตามหลักนิติเวศแล้วถ้าวิเคราะห์จากวงจรชีวิตของหนอนแมลงวันต่าง
จะพบว่ากว่าแมลงวันจะวางไข่ฟักตัวเป็นเป็นหนอนแล้วก็ชอนชัยออกมาเนี่ยมันคือ สองสาม วัน นะฮะก็
ก็เป็นไปตามเงื่อนเวลาแสดงว่าน้องเสียชีวิตมาแล้วสองสามวันนอนถึงจะมาช้อนชัยอะไรแบบนี้
วันที่สิบสี่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตประมาณวันที่สิบสอง
ประมาณนั้นก่อนนั้นก่อนนั้นสองสามวันก่อนที่จะมีคนไปพบศพวันที่สิบสี่นะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยแม่ของชมพู่เองเขาตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊มันทำไมผลการชนสูตรที่บอกว่า
มันไปพบรูต่างบนร่างกายของชมพู่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้แม่ก็สงสัย
ตั้งข้อสงสัยว่าน้ำหนักตัวของน้องแค่ประมาณสักเก้ากิโลเอ๊ะมันจะสามารถทำให้เกิดเป็นรูหรือว่าเป็นแผลกดทับตอนที่น้องนอน เสียชีวิตได้หรือเปล่า
แล้วรูเนี่ยมันลึกถึงห้าเซน มีรูหนึ่งลึกห้าเซน เอ๊ะหรือว่าน้องอาจถูกทำร้ายมาก่อนถึงเป็นรูหรือยังไง
แต่ผลการชนสูตรก็ออกมาแล้วว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแม่ก็เลยสงสัยว่าแล้วรูมันเกิดได้ยังไง ค่ะ
หรือว่ามีคนสงสัยนะเอ๊ะหรือพ่อแม่ทำร้ายน้องหรือเปล่าไอ้รูที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเออก็เลยไปถามพ่อ
พ่อก็ยืนยันว่าไม่เคยตีน้องแม้แต่ครั้งเดียว รูที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการที่พ่อแม่ทำร้ายน้อง นะครับขณะเดียวกันแม่ชมพู่เองก็มั่นใจว่าน้องต้องมี ค่ะ
ใจแบบนั้นเพราะตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งก่อนที่จะหายตัวไปน้องชมพู่นั่งกินไข่เจียวไปนิดเดียวนะแล้วก็ซื้อน้ำส้มให้กินแต่น้องไม่ได้กินนมไปนะฮะ
นั่นหมายความว่าน้องกินไข่เจียวกับน้ำส้มไปซึ่งไม่น่าจะเกินเก้าโมงเช้า
เจียวอาจจะย่อยไปแล้วก็ได้ทำให้หมอไม่พบเศษอาหารในกระเพาะของน้องเลย
ด้วยความที่แม่บอกว่าน้องกินไปไม่เยอะกินไปนิดเดียว
แต่คุณหมอไม่เจอเลยเจอแต่ของเหลวนิดเดียวเท่านั้น
ฉะนั้นถ้าเกิดดูช่วงเวลานี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะถูกอุ้มขึ้นไปบนเขา
แล้วก็ไปปล่อยทิ้งไว้หรือเปล่านะครับ
ทางด้านของนายแพทย์วิทยาศักดิ์จรัสชัยศรีซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธก็บอกว่า
ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยอาหารแต่ละอย่างมันย่อยเวลาเนี่ยแตกต่างกัน
เช่นเนื้อสัตว์มันย่อยสักห้าหกชั่วโมงได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวหรือไข่เจียวก็สักสองสามชั่วโมงมันก็ย่อยหมดแล้ว
ซึ่งการที่ไม่พบอาหารในกระเพาะ
อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นเงื่อนไขของเวลาในการเสียชีวิตก็ได้
เพราะกว่าจะไปพบก็หลายวันแล้วนะครับ
น้องอาจจะเสียชีวิตไป สองสาม วันแล้วก่อนไปเจอศพโดยขาดอาหาร
ก่อนจะเสียชีวิตหรือเสียชีวิตจากอากาศที่ร้อนจัด
เพราะวันที่เกิดเหตุอุณหภูมิตรงนั้นสี่สิบสององศาเซลเซียส

ส่วนประเด็นที่มีไปเจิมรูบนร่างกายของน้อง
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดจากการถูกทำร้าย
เพราะหากเป็นบาดแผลจากการถูกทำร้าย
ก็เชื่อว่าไม่น่ารอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้

มันอาจจะเกิดจากการทับซ้อนของหิน
หรือว่าต่อไม้ที่น้องไปนอนทับอยู่เป็นเวลานานก็ได้

ที่เกิดจากร่องรอยในศพของชมพู่อย่างละเอียดนะครับ

ในขณะที่ตอนนี้ทั้งเรื่องของคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่ามีความคืบหน้าไปแล้วประมาณ แปดสิบ

ว่าใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยกันแน่
ในช่วงเวลาแบบนี้ทุกคนกำลังลุ้นอยู่
ทุกคนกำลังรออยู่ค่ะมีชายลึกลับส่งไลน์หาแม่ของน้องชมพู่
ลักษณะเชิงข่มขู่นะคะบอกแม่ว่าแม่ถ้าสมมุติว่าแม่อยากให้คดีนี้จบลงดี
แม่จ่ายมา บอกแบบนี้เลยนะแล้วก็มีข้อมูลอื่นๆด้วยนะคะที่ข่มขู่
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยค่ะ
นี่คือข้อความที่เขาส่งมาแม่เอามาโชว์แบบนี้เลยนะคะ
และก่อนที่จะเอามาโชว์เนี่ยคุณแม่ไปแจ้งความ
คือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ข้อความที่เขาพิมพ์มาเนี่ยนะคะเนื้อหาจะเป็นประมาณนี้นะคะ
บอกหากแม่ไม่อยากให้จบดี

เพราะตอนนี้ผู้กำกับสั่งออกหมายจับแล้ว
เกรงว่าเดี๋ยวคนไทยทั้งประเทศจะรับไม่ได้

ส่งมายาวพลึดแบบนี้เลยนะคะ
และระบุว่าตัวเองเป็นพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เนี่ยโกงกันแบบขออภัยนะคะเขาใช้คำว่า แอบแอบอ้าง
แอบอ้างมาแบบนี้ มีรูปมีชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะข้อความเนี่ยยังอ้างว่าจะสั่งให้ทนายส่วนตัวช่วยปิดคดีนี้ด้วย
ถ้าแม่น้องชมพู่ต้องการค่ะโดยจะให้ผู้มีอิทธิพลสร้างหลักฐานที่แนบเนียนสู้คดี
เพื่อที่แม่และคนในครอบครัวจะได้ไม่ถูกควบคุมตัวว่าไปนู่นอีก

แม่น้องชมพู่ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้กับหัวหน้าชุดสืบสวนนะคะ
พร้อมส่งภาพบันทึกแคปหน้าจอส่งไปให้ชุดสืบสวนดู
ทางตำรวจยืนยันว่าไลน์ที่ส่งมาไม่ใช่ไลน์ของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ทางตำรวจเขามีไลน์คุยกันอยู่แล้วเขาบอกว่าลายนี้ไม่ใช่นะคะ
นอกจากนี้รายงานไปยังพลตำรวจเอกสุวัสด์เจ้าตัวน่ะให้ทราบเรื่องแล้วนะคะ
และจัดชุดสืบสวนไปเก็บพยาหลักฐานต่างเพื่อติดตามตัวคนนี้
ก่อกวนถือว่าแอบอ้างเอามาลงโทษค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เตือนมิจฉาชีพที่ส่งไลน์ปลอมขู่เอาเงินแม่น้องชมพู่
เข้าข่ายผิดสามข้อหานักนะคะ
ข่มขืนใจให้จำยอมทำสิ่งใด
โดยทำให้กลัวต่ออันตรายถึงชีวิตกันโชคทรัพย์
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันก็ยุ่งยากเสียอกเสียใจกันอยู่แล้วเนอะ
ยังจะไปซ้ำเติมอะไรกันแบบนี้อีก
คือเขากำลังจะคลี่คลายคดีกันอยู่
คือเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้อย่าไปสร้างปัญหาให้กับคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะคะ
เพื่อที่จะได้สะสางกันได้อย่างลงตัว
ทีนี้พูดถึงเรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยตอนนี้

กำลังใจเนี่ยหลั่งไหลไปหาลุงพลกันเยอะมาก
เมื่อวานนี้ทั้งแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจลุงพลด้วย รวมถึงบรรดาญาติๆของลุงพลที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดอืม
ก็มาให้กำลังใจลุงพลมาผูกสายสิญจน์นะคะที่ข้อไม้ข้อมือทั้งลุงพลทั้งป้าแตนเลยนะคะ
แล้วก็มีการมอบพระเป็นหลวงพ่อผ่านเนี่ยให้ลุงพลเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
บรรยากาศที่เห็นก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ กลายเป็นมีแฟนคลับซะอย่างนั้นแหมชาวเน็ตก็ขุดคุยรูปตั้งแต่สมัยหนุ่มๆขึ้นมา
ใช่ค่ะเออแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยถ้าสมัยก่อนสิบปีที่แล้วเจอลุงพลเนี่ย ประหนึ่งเป็นดารากันไปเลย
เป็นพระเอกหนังไปแล้ว มีแมวมองไปแล้ว อันนี้เป็น meeting เมื่อวาน
ติ้งเมื่อวาน เป็นญาติด้วยคือฝั่งญาติเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดนครพนมนะคะ
ญาติพี่น้องฝั่งลุงพลเนี่ยมาได้สักประมาณสิบคนเดินทางมาให้กำลังใจลุงพลที่บ้านกกอกเลยนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนสังเกตเห็นไหมคะว่าเขาใส่เสื้อเนี่ยสีเดียวกันลายเดียวกันเลยนะคะ
แล้วก็มาพูดคุยมากินอาหารกับญาติพี่น้องกัน เสื้อคู่เหรอฮะ

เป็นบรรยากาศชื่นมื้นนะคะก็มาผูกคอไม้ข้อมือมากินอาหารกันตามประเพณี
เป็นพิธีเรียกขวัญตามประเพณีของชาวบ้านนะคะ
นี่ทีนะลุงพลกับป้าแตนนี่เห็นไหมใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ไม่เพียงแต่บรรดาพี่น้องของลุงพลเท่านั้นที่มาให้กำลังใจนะคะ
อย่างที่บอกไปมีแฟนคลับด้วย จากต่างจังหวัด

ไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีก็ให้หายไปนะลุงพลนะให้มีแต่สิ่งดี
แล้วก็ทำอะไรก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้รวย โอ้สัน
ให้รวยให้ร่ำให้รวยค่ะ สิ่งที่ไม่ดีหายไปเร็ววันค่ะ

เดี๋ยวให้คุณสุภาษาแปลซิ

ให้กวดหนีดีกวดใส่

แล้วก็ให้อยู่เป็นร่มโพร่มไซ

เดี๋ยวจะแก่ไปข้างหน้าอีกเดี๋ยวต้องมีลูกมีหลานอีก

เป็นการเรียกขวัญให้กำลังใจอะไรแบบนี้นะ
ก็เป็นพิธีที่ทำสืบทอดต่อกันมานะคะ
คือนอกจากจะมีการผูกสายสินที่ข้อมือของทั้งลุงพลของทั้งป้าแตนแล้ว
เนี่ยนะก็ยังมีคนเนี่ยไปมอบเหรียญ เหรียญหลวงปู่ผ่าน
มอบให้ลุงพลค่ะเนี่ยแบบนี้นะ
ขอให้ลุงพลเนี่ยผ่านเรื่องร้ายไปได้ด้วยดี
แล้วก็ยังมีการมอบหวายลูกนิมิตรเนี่ยมาคู่กันเลยนะคะ
หวายลูกนิมิตเนี่ยเขามีความมงคลค่ะ
หลายคนนำมาพกติดตัวหรือบูชาเอาไว้บนหิ้งพระ
เป็นหิ้งพระพุทธคุณหลักๆนะคะ
ก็คือมหาอุดหนังเหนียวป้องกันภัยผีสางเป็นต้นนะคะ
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนางลำไยวิพาค่ะ

เป็นคนที่เลี้ยงดูลุงพลมาตั้งแต่เกิด
บอกค่ะว่าเท่าที่รู้จักลุงพลมา
ลุงพลเป็นคนนิสัยพูดจาโผงผางบ้าง
เพราะว่าครอบครัวของเธอเกือบทุกคนก็มักจะพูดจาแบบนี้กันหมด
ที่สำคัญลุงพลไม่เคยเป็นคนเกเรเลยค่ะ
เชื่ออย่างสนิทใจว่าลุงพลไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ
เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารู้จักนิสัยใจคอของลุงพลเป็นอย่างดี
ลุงพลไม่ใช่คนโหดและไม่ใช่คนชอบโกหก
อันนี้ฝั่งญาติฝั่งอาของลุงพลที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ

คุณผู้ชมก็ทำใจร่มไว้
อาจจะเป็นคนที่เราไม่คาดคิดมาก่อนก็ได้
ยังเกาะติดทีมข่าวเรายังเกาะติดอยู่ต่อเนื่อง นะครับนะช่วงนี้ขอบคุณ